หลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้เปิดเผยเรื่องราวของวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่ไปถอนฟันกับคลินิกแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาคลอง
แล้วก็เจอหมอฟันปลอมนะครับถอนฟันให้ผิดซี่
ล่าสุดมีผู้เสียหายอีกรายนะครับไปจัดฟันกับคลินิกแห่งนี้
หมอฟันปลอมก็จัดฟันให้จนฟันเสียหายผิดรูป
ที่โรงพยาบาลบอกว่าหากจะให้กลับมาเหมือนเดิมถึงขั้นต้องผ่าตัดกรามนะครับ
และล่าสุดเจ้าของคลินิกแห่งนี้ได้ยื่นขอปิดคลินิกแล้วนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายวัญชัยมีสิริและลูกชายเป็นผู้เสียหายอีกคนที่อ้างว่า
ลองแปด ปทุมธานี นายวันชัยเล่าว่าพาลูกชายไปจัดฟันที่คลินิกแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน
ครั้งแรกพบทันตแพทย์ตัวจริงมาตรวจได้เพียงสองครั้ง
คลินิกก็แจ้งว่าหมอคนนี้ได้ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้ว
จึงได้ส่งเคสให้หมออีกคน
เมื่อหมอคนนี้มารับช่วงต่อก็วินิจฉัยว่า
ต้องถอนฟันทั้งหมดแปดซี่ถึงจะจัดฟันได้
ผู้เสียหายมองว่ามากเกินไป

พอจัดฟันได้ประมาณปีกว่าก็เกิดความผิดปกติ
ทั้งใบหน้าผิดรูป ฟันไม่เข้าที่และฟันล้ม
ไปปรึกษากับหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ก็ทราบว่าได้รับการจัดฟันที่ผิดวิธีมาเป็นเวลานาน
ส่งผลให้ฟันผิดรูปคางยื่นอาจต้องผ่าตัดกราม
และใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูงมาก

หลังจากนั้นนายวัญชัยได้นำชื่อของหมอ
ที่ดัดฟันให้ลูกชายไปตรวจสอบ
จึงทราบว่าคลินิกใช้หมอปลอมมาจัดฟัน

ก็รู้สึกแบบว่าตัวเองแบบตัดไปเพื่ออะไร
คือแบบอยากดัดให้ฟันดีขึ้น

หา เพราะว่าให้ดัดให้ฟันสวยอะผมก็ยอมไป อันนี้ผมก็ยอมดัดไปก็เป็นปีตามนั้นนะครับ ก็เสียไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผย
จากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีว่า
ขณะนี้ผู้ประกอบการของเจริญดีสหคลินิก
ได้เข้าไปยื่นขอปิดคลินิกไปแล้ว

ส่วนจะเอาผิดกับคลินิกในประเด็นที่ให้บุคคลอื่น
ซึ่งไม่ใช่ทันตแพทย์และทันตพิบาล
มารักษาคนไข้และถอนฟันผิดซี่ด้วยนั้น

แต่ผู้เสียหายจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีก่อน

จากนั้นจึงจะเข้าสู่กระบวนการสืบหาข้อเท็จจริง

ก็สามารถที่จะเอาผิดย้อนหลังได้
ถ้าสืบสาวไปได้ว่าคุณเอาผู้ประกอบชีพ
ไม่ใช่แพทย์มาในช่วงที่คุณขออนุญาตไว้

หรือทันตแพทย์ที่ไม่ใช่ทันตแพทย์มาบริมามามารักษาประชาชนเนี่ย
เราก็ยังสามารถเอาผิดได้อยู่ถึงเป็นความผิดย้อนหลัง
ด้านนายนบอนันต์ภูลทรัพย์พ่อของผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปี
ยังพยายามแจ้งความมาหลายวัน
แต่ตำรวจให้ทำแค่ลงบันทึกประจำวัน
ซึ่งสิ่งที่ต้องการคือให้คลินิกและหมอเถื่อน
รับผิดชอบต่อสังคมด้วย

นอกจากเจริญดีสหคลินิกที่ปิดตัวลงไปแล้ว
เจ้าของคลินิกยังมีธุรกิจโรงเรียน

และคลินิกเวชกรรมอื่นอีกหลายแห่ง
ทั้งในปฐุมธานีและต่างจังหวัด

ลินิกแห่งอื่นจะได้คุณภาพมาตรฐานมากน้อยแค่ไหน
ทีมข่าวยังคงติดตามประเด็นนี้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน